นี่ก็ถือว่าเออเดี๋ยวมันจะคงจะต้องรอการชี้แจงจากทั้งสองฝ่ายด้วยนะ

คือเราเวลาพาลูกพาหลานหรือเราไปเที่ยวสวนสัตว์กันที
เรามักจะเห็นว่าจะมีเจ้าหน้าที่ที่เขาอยู่ในสวนสัตว์
บางจุดจะอยู่ในจุดดูแลอาหาร
จุดดูแลคอยดูว่านักท่องเที่ยวได้รับอันตรายไหม
ลูกจ้างผู้หญิงคนนี้เธออายุห้าสิบสี่ปีแล้ว
เป็นลูกจ้างชั่วคราวของสวนสัตว์แห่งหนึ่ง

เธอบอกว่าเธออยากจะมาขอความเป็นธรรม
มาร้องขอความเป็นธรรมกับคุณปวีณาหงสกุลนะคะ
ซึ่งเป็นประธานมูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรี

เธอบอกเธอถูกลิงป่ากัดอยู่ที่สวนสัตว์สองครั้ง

เธอนำหลักฐานทั้งหมดทั้งภาพถ่ายที่เธอได้รับบาดเจ็บ
นี่คือดูสภาพค่ะ ทั้งสองท่านดู ฮะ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

ตอนนั้นเนี่ยลิงเนี่ยมันมาขย่ำศีรษะเธอค่ะ
จนกลายเป็นแผลเวอะหวะลึกไปถึงกระโหลก

ค่าใช้จ่ายในการรักษา ห้าหมื่นสองพันหกร้อยสี่สิบห้า บาท

จ่ายส่วนเกินไปอีก สองพันหกร้อยสี่สิบห้า บาท
แล้วครั้งที่สองเกิดอีกค่ะ
จากสิงหาคมมาตุลาคม
ตอนนั้นเธอเตรียมอาหารให้สัตว์
ลิงเนี่ยมันจะเข้ามาเอาผักเหมือนมาขโมยผักไปกิน
แล้วก็จะมากระโดดใส่
เธอจริงเธอจังหวะนั้นเธอเหมือนเอาหนังสติ๊กอะ

มันหันมาแว้งกระโดดกัดใส่ที่แก้มข้างซ้ายของเธอ
เหมือนภาพที่เห็นทีมงานเอาแก้มภาพขึ้นมาค่ะ
ภาพแก้มมา เธอบอกครั้งนั้นเธอเนี่ยแก้มซ้ายฉีกนี่ค่ะ
เย็บไปสามสิบแปดเข็มพี่เบิร์ต สามสิบแปดเข็มนะ โอ้ย
ค่าใช้จ่ายในการรักษา สี่หมื่น กว่าบาทเบิกจากประกันของตัวเองด้วย
เล่าให้ฟังต่อว่าทำงานที่สวนสัตว์แห่งนี้มายี่สิบกว่าปีเป็นลูกจ้างชั่วคราว
รับเงินเป็นรายเดือนได้เดือนละประมาณเก้าพันกว่าบาท
เธอทำงานอยู่ในจุดที่มันเป็นสัตว์งานสัตว์เลื้อยคลาน
ทำหน้าที่ดูแลสัตว์ให้อาหารสัตว์ทำความสะอาดในจุดจัดแสดงและดูแลนักท่องเที่ยว
ครั้งที่ถูกลิงกัดจนเป็นแผลเวอะหวะและบาดเจ็บขนาดนี้
บอกสวนสัตว์ไม่เคยยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเรื่องค่ารักษาพยาบาล
หรือค่าเยียวยาหรือดูแลเธอ
ตอนนี้ทุกคนเพื่อนพนักงานหวาดภาวะกันหมดแล้วค่ะ
โอ้โหนี่แหละค่ะคือเรื่องราวที่เธอจำเป็นจะต้องมาร้องเรียน

ไม่ได้รับความสนใจจากผู้บริหารและหัวหน้าฝ่าย
ก็แจ้งว่าหารือกับผู้บริหารสวนสัตว์แล้วได้รับคำตอบว่า
ไม่มีระเบียบการจ่ายเงินชดเชยเรื่องนี้
แต่เหมือนฝ่ายบริหารก็มีการช่วยมาประมาณสักแค่ หนึ่งหมื่น บาท
ซึ่งเธอมองว่าเธอควรได้รับการดูแลมากกว่านี้
อยากฝากค่ะเธอบอกเธอฝากไปถึงรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ซึ่งแน่นอนว่าท่านวราวุฒิค่ะ
คือเธอก็บอกว่าเธออยากฝากไปถึงท่านวราวุฒิ
ว่าตอนนี้พนักงานขาดขวัญและกำลังใจ
อยากให้ช่วยเหลือหามาตรการป้องกันความปลอดภัยในเรื่องนี้
และรวมไปถึงไม่ใช่แค่พนักงานแต่นักท่องเที่ยวก็เช่นเดียวกันนะคะ
หลังทราบเรื่องนี้นะคะรับเรื่องเสร็จ
คุณปวีนาก็ประสานไปที่คุณวราวุฒิศิลปะอาชาแล้วนะคะ

รับปากจะตรวจสอบเรื่องที่เกิดขึ้นและให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
ที่สำคัญเรื่องสำคัญนะพี่เบิร์ตคืออะไร
การหามาตรการป้องกันลิงนี่แหละ
ว่าทำยังไงจะไม่ใช่แค่นักท่องเที่ยว
แต่รวมไปถึงพนักงานลูกจ้างด้วย
ครับ เอาฝากฝากพี่ท็อปหน่อยนะครับพี่ท็อปครับ